สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย
ขอนำท่านผู้ชมรับชมการถ่ายทอดสดในโอกาสมหามงคล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เสด็จออกสีหบัญชร ณ พระที่นั่งสุทไธสวรรย์ปราสาท พระบรมมหาราชวัง
โดยวันนี้มีคุณกฤษดานวลมี และดิฉันจิรนันท์เขตพงศ์เป็นผู้บรรยายค่ะ
ตอนนี้เรากำลังอยู่ในช่วงปลายของพระราชพิธีเบื้องกลางนะคะ
เนื่องในการพระราชพิธีบรมราชาภิเษก พุทธศักราช สองพันห้า
ซึ่งเมื่อวานนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ทางสถลมารค ทรงนมัสการพระพุทธปฏิมา และพระบรมราชสรีรังคาร
พระบุรพมหากษัตราธิราช ตามวัดวาอารามที่ทรงนับถือ
ที่ในวันนี้เองจะเป็นการเสด็จออกสีหบัญชร
เพื่อให้ประชาชนได้ชื่นชมพระบารมี
และร่วมถวายพระพรชัยมงคล

ที่พระองค์ทรงรับการบรมราชาภิเษก
ขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์โดยสมบูรณ์
ตามโบราณราชประเพณีค่ะ

คำว่าบัญชรก็หมายถึงหน้าต่างครับ
ส่วนสีหะก็คือสิงห์หรือว่าราชสีห์

เช่นการเสด็จออกรับแขกบ้านแขกเมือง
หรือใช้ในการว่าราชการเป็นต้นนะครับ

และโอกาสสำคัญต่างๆที่เสด็จออกสีห
ญชรครับ เช่นการเสด็จออกสีหบัญชรเมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
เนื่องในการพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบห้า พรรษา ณ พระที่นั่งอนันตสมาคมพระราชวังดุสิต เป็นต้นนะครับ
และในโอกาสสำคัญยิ่งเนื่องในการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะได้เสด็จออกสีหบัญชร เพื่อให้ประชาชนได้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท
ชื่นชมพระบารมี เป็นสิริสวัสดิมงคลแก่ชีวิตในวันนี้
ซึ่งพิธีในวันนี้ครับจัดขึ้นที่พระที่นั่งสุทไธสวรรย์ปราสาทที่ท่านผู้ชมกำลังรับชมการถ่ายทอดสดอยู่ในขณะนี้นะครับ
ในอาณาบริเวณของพระบรมมหาราชวังนะคะ มีพระที่นั่งตั้งอยู่บนกำแพงของพระบรมมหาราชวังสององค์ค่ะ
องค์แรกก็คือพระที่นั่งชัยชุมพล ตั้งอยู่บนกำแพงพระบรมมหาราชวัง ด้านตะวันออก ข้างประตูสวัสดิโสภานะคะ
ส่วนอีกองค์หนึ่งก็คือพระที่นั่งสุดไทยสวรรค์ปราสาทที่คุณผู้ชมได้รับชมอยู่ในขณะนี้ค่ะ
ตั้งอยู่ระหว่างประตูเทวาพิทักษ์กับประตูชัยศักดิ์ขออภัยค่ะประตูศักดิ์ชัยสิทธิ์นะคะ ตรงข้ามกับทำเนียบองคมนตรีและสวนสราญรมย์นั่นเอง
ซึ่งเริ่มแรกเดิมทีพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างพลับพลาโถงขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ขออภัยค่ะ
ซึ่งในขณะนั้นนะคะ ในขณะที่ทำการสร้างขึ้นมา จะเป็นเครื่องไม้แล้วก็เป็นหลังคาที่ไม่มียอด
เรียกว่าพลับพลาสูงนะคะ เพื่อใช้เป็นที่ประทับสำหรับทอดพระเนตรกระบวนแห่
ในพระราชพิธีสสนานใหญ่ หรือว่าการสวนสนามจตุรงคเสนา
ซึ่งก็จะเป็นริ้วขบวนประกอบด้วยพลเดินเท้า
กระบวนช้าง กระบวนม้า และกระบวนรถ
จะเดินผ่านที่บริเวณหน้าที่ประทับในการรับประพรมน้ำมนต์เพื่อชัยมงคล
โดยมีการสันนิษฐานกันนะคะว่าน่าจะสร้างตามแบบพระที่นั่งจักรวรรดิไพชยนต์
ที่สร้างขึ้นบนกำแพงพระราชวังหลวง
สมัยกรุงศรีอยุธยาค่ะ ต่อมาในรัชสมัย
พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ สาม
พระองค์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
ให้จัดพระที่นั่งองค์นี้เป็นที่ประทับ
ของกรมสมเด็จพระศรีสุราลัย
พระบรมราชชนนี พระเจ้าลูกเธอที่ทรงพระเยาว์นะคะ

และในช่วงระหว่างปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบเอ็ด ถึง
ยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม

จากเดิมที่ใช้โครงสร้างเป็นไม้ค่ะ ก็มีการสร้างใหม่
เป็นลักษณะของการก่ออิฐฉาบปูน
หลังคาเปลี่ยนเป็นยอดปราสาท
และพระราชทานนามพระที่นั่งใหม่นะคะว่า
พระที่นั่งสุทธาสวรรค์ค่ะ ครั้นใน
สมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ สี่
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
ให้บูรณะพระที่นั่งองค์นี้นะครับในช่วงปีพุทธศักราช สองพัน
โดยให้เปลี่ยนเสาในองค์ประธานซึ่งเดิมเป็นเสาไม้
ให้เป็นเสาปูนแบบมีหัวเสา มีบัวปากฐานแบบศิลปกรรมตะวันตก
พระที่นั่งอนันตสมาคมในพระหมู่พระอภิมหานิเวศครับ
ทรงใช้สถานที่แห่งนี้เป็นที่สวดมนต์เลี้ยงพระ
จุดโคมชัยบูชาพระบรมสารีริกธาตุ

เสด็จประทับเป็นประธานในการเดิน

และเป็นสถานที่ให้ราษฎรทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายฎีการ้องทุกข์ครับ
ท่านี้ปรากฏหลักฐานในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบหก นะครับว่า
รัชกาลที่ สี่ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
พระราชทานพระที่นั่งองค์นี้
ด้วยพระนามใหม่ว่าพระที่นั่งสุทไธสวรรค์
แปลว่าพระที่นั่งไอศวรรย์โถงไม่มีฝาบัง
แทนชื่อพระที่นั่งสุทธาสวรรค์เดิม
นับแต่นั้นเป็นต้นมาจึงเรียกพระที่นั่งองค์นี้ว่า
พระที่นั่งสุทไธสวรรค์ปราสาทครับ

สังเกตได้จากการใช้บานเกล็ดไม้ที่พระทวารและพระบัญชร
รวมทั้งการใช้ลูกกรงเหล็กหล่อที่มีลวดลายแบบตะวันตก
ซึ่งเป็นแบบพระราชนิยมในสมัยรัชกาลที่ ห้า นอกจากนี้ยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้จัดพระที่นั่งนี้เป็นที่ประดิษฐานพระบรมรูป อดีตพระมหากษัตริยาธิราช และจัดให้มีการถวายบังคมพระบรมรูป ในการพระราชพิธีฉัตรมงคล ณ พระที่นั่งแห่งนี้ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด นะครับ
ส่วนลักษณะทางสถาปัตยกรรมของพระที่นั่งสุทไธสวรรย์ปราสาทในปัจจุบันนะคะ เป็นอาคารสูงสองชั้น ชั้นล่างนั้นเป็นฐานสูงเท่ากับกำแพงพระบรมมหาราชวังค่ะ
ชั้นบนเป็นอาคารทรงไทยรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ทอดยาวไปตามกำแพง ความยาวทั้งสิ้น ห้าสิบห้า เมตรนะคะ
หลังคาเป็นทรงไทยยกยอดปราสาท ตรงมุกกลางเป็นทรงมณฑปห้าชั้น ปิดทองประดับกระจก มุงด้วยหลังคาดินเผา เป็นหลังคากระเบื้องดินเผาเคลือบสีแดง มีขอบสีเขียว ประดับด้วยช่อฟ้า ใบระกา หางหงส์ เชิงชายลงลักปิดทอง ประดับกระจกสีทอง หน้าบันจำหลักลาย เป็นลายกนกเครือเถาใบเทศ พระทวาร

พระบรมราชชนนีพันปีหลวง

ให้ราษฎรได้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท
เนื่องในการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม นะครับ
และนี่คือความเป็นมานะคะของพระที่นั่งสุทไธสวรรค์รวมถึงลักษณะทางสถาปัตยกรรม
ที่เราได้นำเรียนให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้รับทราบนะคะ
สำหรับในช่วงนี้ค่ะจะขอเรียนคุณผู้ชมถึงหมายกำหนดการการเสด็จออกสีหบัญชรนะคะ
เพื่อให้คุณผู้ชมได้รับทราบและเข้าใจถึงขั้นตอนต่างๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้ค่ะ
โดยเมื่อถึงหมายถึงเวลาตามหมายกำหนดการนะคะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เข้าทางประตูวิเศษชัยศรี ประตูพิมานชัยศรี ประตูเหล็กกล้า ประตูเหล็กเพชร
รถยนต์พระที่นั่งเทียบที่หลังพระที่นั่งสุทไธสวรรย์ปราสาท
ทหารกองเกียรติยศถวายความเคารพ วงดุริยางค์บรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมีค่ะ
จากนั้นรถยนต์พระที่นั่งที่ได้เทียบหลังพระที่นั่งสุทไธสวรรค์แล้วนะคะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จขึ้นท้องพระโรง

และหลังจากนั้นพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
กราบบังคมทูลเบิกนายอาซิสพิทักษ์คุมพล จุฬาราชมนตรี
คณะกรรมการกลางอิสลาม และผู้แทนคณะพาณิชย์ สี่ คณะ
ซึ่งก็ได้แก่หอการค้าไทยจีน หอการค้าอินเดียไทย
สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย และสมาคมธนาคารไทย
ทางทิศใต้ของพระที่นั่งค่ะ โดยคณะกรรมการกลางอิสลาม
และผู้แทนคณะพาณิชย์ ซึ่งก็ได้แก่
หอการค้าไทยจีน หอการค้าอินเดียไทย
สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย สมาคมธนาคารไทย
จะได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายซองบรรจุคำถวายพระพรนะคะ
และหลังจากนั้นนายวีระโรจน์พจนรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม
กราบบังคมทูลเบิกผู้แทนคณะบุคคลต่างๆทางศาสนาสี่คณะ
ได้แก่คณะโรมันคาทอลิก คณะเพรสไบทีเรียน และคณะคริสตจักรในประเทศไทย
รวมถึงสมาคมไทยซิกแห่งประเทศไทย เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท
ถวายพระพรชัยมงคลทางทิศเหนือของพระที่นั่ง
โดยทางด้านของคณะโรมันคาทอลิก คณะเพรสไบทีเรียน
คณะสภาคริสตจักรในประเทศไทย และสมาคมไทยซิกแห่งประเทศไทย
จะได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายซองบรรจุคำถวายพระพรค่ะ
พระเจ้าอยู่หัวพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
ทหารกองเกียรติยศสามเหล่าทัพถวายความเคารพ
วงดุริยางค์บรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมี
ทหารบก ทหารเรือ ทหารอากาศ
ยิงปืนใหญ่เฉลิมพระเกียรติฝ่ายละ ยี่สิบเอ็ด นัด

ในฐานะประธานคณะกรรมการอำนวยการ
จัดงานพระราชพิธีบรมราชาภิเษก
เปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพ
เมื่อจบแล้วทหารกองเกียรติยศสามเหล่าทัพ

วงดุริยางค์บรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมี
จบพระราชดำรัส ชาวพนักงานประโคมมโหระทึก แตร ทหารกองเกียรติยศสามเหล่าทัพถวายความเคารพ วงดุริยางค์บรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมี
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีในฐานะประธานคณะกรรมการอำนวยการจัดงานพระราชพิธีบรมราชาภิเษก
กล่าวนำถวายพระพรทรงพระเจริญสามครั้ง
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จลงจากพระที่นั่งสุทไธสวรรย์ปราสาท ประทับรถยนต์พระที่นั่งไปยังพระที่นั่งจักรีมหาปราสาท
ทหารกองเกียรติยศสามเหล่าทัพถวายความเคารพ วงดุริยางค์บรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมี
ชาภิเษกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ ซึ่งตราสัญลักษณ์พระราชพิธีบรมราชาภิเษกนั้น
ไม่ว่าจะเป็นองค์กรหน่วยงานร้านค้า หรือว่าประสบนิกรทั่วไป
สามารถที่จะร่วมกันแสดงความจงรักภักดี และเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ด้วยการประดับตราสัญลักษณ์ หรือว่าธงตราสัญลักษณ์ตามสถานที่ต่างๆค่ะ
แม้แต่ตราสัญลักษณ์ซึ่งถูกออกแบบมาเป็นเข็มกลัดนะคะ
ในขณะนี้ก็จะเห็นว่ามีพสกนิกรที่มาเฝ้าร่วมทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ
ติดเอาไว้ที่บริเวณหน้าอกนะคะ นี่ก็เป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีด้วยนะคะ
สำหรับตราสัญลักษณ์พระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นั้น
ได้รับการออกแบบอย่างวิจิตรบรรจงค่ะ แล้วก็แฝงไปด้วยความหมายที่ลึกซึ้ง
สำหรับตราสัญลักษณ์นะคะ ประกอบไปด้วย อักษรพระปรมาภิไธยวปรอยู่ตรงกลาง
พื้นอักษรสีขาว ขอบเดินทอง อันเป็นสีของวันจันทร์ ซึ่งก็เป็นวันพระบรมราชสมภพ
ภายในอักษรประกอบด้วยมีการประดับเพชรนะคะ ซึ่งความหมายก็แฝงไปด้วยเรื่องของความหมาย
แห่งพระนามมหาวชิราลงกรณ์ค่ะ อักษรวปรนั้นอยู่บนพื้นสีขาว
หรือว่าสีน้ำเงินเข้มอมม่วงนะคะ อันเป็นสีของขัตติยะ ขัตติยกษัตริย์ ภายในกรอบพุ่มข้าวบิณฑ์สีทองสอดสีเขียว
ซึ่งเป็นพื้นสีแห่งเดชของวันพระบรมราชสมภพนั่นเองค่ะ
กรอบทรงพุ่มข้าวบิณฑ์อัญเชิญมาจากกรอบที่ประดิษฐานพระมหาอุณาโลมนะคะ
อันเป็นพระราชลัญจกรประจำพระองค์ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ปฐมกษัตริย์แห่งพระบรมราชวงศ์จักรี
แวดล้อมด้วยเครื่องเบญจราชกกุธภัณฑ์ อันเป็นเครื่องประกอบพระบรมราชอิสริยยศของพระมหากษัตริย์
และเป็นเครื่องหมายแห่งความเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช ได้แก่พระมหาพิชัยมงกุฎ พร้อมอุณาโลมประกอบเลขมหามงคล ประจำรัชกาลอยู่เบื้องบน
พระแสงขรรค์ชัยศรีกับพระแส้จามรี ทอดไขว้อยู่เบื้องขวา ฐานพระกรกับพัดวาลวิชนี ทอดไขว้อยู่เบื้องซ้าย
และฉลองพระบาทเชิงงอนอยู่เบื้องล่างพระมหาพิชัยมงกุฎนะคะ หมายถึงทรงรับพระราชภาระอันหนักยิ่งของแผ่นดินเพื่อประโยชน์สุขของประชาชน
พระแสงขรรค์ชัยศรีหมายถึงทรงรับพระราชภาระปกป้องแผ่นดินให้พ้นจากภยันตราย
ทานพระกรหมายถึงทรงดำรงทานธรรมเพื่อค้ำจุนบ้านเมืองให้ผาสุกมั่นคง
พระแส้จามรีกับพัดวาลวิชนีหมายถึง ทรงขจัดปัดเป่าความทุกข์ยากเดือดร้อนของอาณาประชาราษฎร์
ฉลองพระบาทเชิงงอนหมายถึงทรงทำนุบำรุงปวงประชา ทั่วรัฐสีมาอาณาจักร
ค่ะ เบื้องหลังพระมหาพิชัยมงกุฎ
ประดิษฐานพระมหาเศวตฉัตรอันมีระบายคลิปทอง
จงกลยอดฉัตรประกอบรูปพรหมพักตร์อันวิเศษสุด ระบายชั้นล่างสุดห้อยอุบะจำปาทอง
ก็แสดงถึงพระบารมีและพระบรมเดชานุภาพที่ปกแผ่ไปทั่วทุกทิศานุทิศ
เบื้องล่างกรอบอักษรพระปรมาภิไธยมีแถบแพรพื้นสีเขียวถนิมทอง ขอบขลิบทอง
มีอักษรสีทองความว่า พระราชพิธีบรมราชาภิเษก
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
แถบแพรเบื้องขวามีรูปคชสีห์กายม่วงอ่อน ประคองฉัตรเจ็ดชั้น หมายถึงข้าราชการฝ่ายทหาร
เบื้องซ้ายมีรูปราชสีห์กายขาวประกองฉัตรเจ็ดชั้น หมายถึงข้าราชการฝ่ายพลเรือน
ผู้ปฏิบัติราชการสนองงานแผ่นดินอยู่ด้วยกัน
ข้างคันฉัตรด้านในทั้งสองข้างมีดอกลอยกนกนาค แสดงถึงปีมะโรง นักษัตรอันเป็นปีบรมราชสมภพ
สีทองก็หมายถึงความเจริญรุ่งเรืองยิ่งของประเทศชาติและประชาชนนะครับ
สำหรับประเคนการเชิญตราสัญลักษณ์พระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช สองพันห้า
ไปประดิษฐานหรือประดับในสิ่งของต่างๆก็มีดังนี้นะครับ
หนึ่งคือใช้เพื่อการประชาสัมพันธ์โดยใช้ในการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์งานพระราชพิธีบรมราชาภิเษก
ได้แก่สิ่งพิมพ์ที่เกี่ยวข้องกับงานพระราชพิธี
ประดับบนผืนธง ประดับบนซุ้มเฉลิมพระเกียรติ ประดับบนป้ายเฉลิมพระเกียรติ
ประดับบนโต๊ะหมู่บูชา ประดับตามอาคารสถานที่บ้านเรือนและสถานที่ราชการ
เพื่อร่วมเฉลิมฉลองและแสดงความจงรักภักดีในโอกาสอันเป็นมหามงคลยิ่งนี้
โดยประดับในห้วงเวลาเป็นจนถึงวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ
สองคือใช้เพื่อเฉลิมพระเกียรติ โดยเป็นการเชิญตราสัญลักษณ์มาประดิษฐานเป็นการถาวร
ได้แก่อาคารสิ่งปลูกสร้างที่มีวัตถุประสงค์เพื่อเฉลิมพระเกียรติในโอกาสอันเป็นมหามงคลนี้
ประดับบนสิ่งของเช่นเสื้อและหมวก เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของการจงรักภักดีและเฉลิมพระเกียรติครับ
แต่อย่างไรก็ตามนะคะ มีสิ่งที่ไม่อนุญาตให้เชิญตราสัญลักษณ์นั้นไปใช้ประดับค่ะ
อย่างเช่น แก้วน้ำ ขวดแก้ว จาน ชาม ช้อน แจกัน เหยือกน้ำ กำไล จี้ หรือว่ากล่องบรรจุภัณฑ์ต่างๆ เป็นต้นนะคะ
เนื่องจากเป็นของที่สามารถแตกสลายได้ ทั้งนี้ยกเว้นสิ่งของที่เกี่ยวข้องกับการจัดพระราชพิธีบรมราชาภิเษก
ซึ่งดำเนินการโดยคณะกรรมการอำนวยการจัดงานพระราชพิธีบรมราชาภิเษกนั่นเองค่ะ
สำหรับหน่วยงานของรัฐ องค์กร ภาคเอกชน มูลนิธิ สมาคม ชมรม หรือว่าบริษัทห้างร้านต่างๆ
ที่มีความประสงค์จะเชิญตราสัญลักษณ์ไปประดับหรือว่าประดิษฐาน
ก็ขอให้มีหนังสือแจ้งความประสงค์พร้อมแบบคำขอใช้ตราสัญลักษณ์
สามารถส่งไปได้นะคะที่คณะอนุกรรมการฝ่ายกลั่นกรองการขอใช้ตราสัญลักษณ์
พระราชพิธีบรมราชาภิเษก สำนักงานปลัด สำนักนายกรัฐมนตรี ทำเนียบรัฐบาล เขตดุสิต กรุงเทพมหานคร
รหัสไปรษณีย์ หนึ่งศูนย์สามศูนย์ศูนย์ หรือว่าสอบถามรายละเอียดได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศ
โดยหลักเกณฑ์การพิจารณาขออนุญาตใช้ตราสัญลักษณ์พระราชพิธีบรมราชาภิเษกนั้น
และในโอกาสมหามงคลยิ่งนี้นะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
พระราชทานแบบเข็มที่ระลึกตราสัญลักษณ์ โดยด้านหน้าเป็นแบบตราสัญลักษณ์
ส่วนด้านหลังมีคำว่าพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ
ซึ่งสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีดำเนินการจัดทำเข็มที่ระลึกเพื่อจำหน่าย
เพื่อให้ประชาชนได้อัญเชิญไปประดับในช่วงพระราชพิธีบรมราชาภิเษก
รัฐบาลจะนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย
โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยต่อไปครับ
นอกจากนี้รัฐบาลยังขอเชิญชวนแต่งกายด้วยเสื้อสีเหลืองนะครับ
ระหว่างเดือนเมษายน ถึงเดือนกรกฎาคม
โดยพร้อมเพรียงกันเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติ
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผู้ทรงเป็นพระมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทย
ในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครับ
ทั้งนี้นะคะในโอกาสมหามงคลเสด็จออกสีหบัญชรนะคะ ทางสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี
ได้มีการจัดทำเข็มกลัดที่ระลึกตราสัญลักษณ์พระราชพิธีบรมราชาภิเษก
พิมพ์ข้อความเสด็จออกสีหบัญชร หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จำนวน หนึ่งแสน เข็มค่ะ
ทางการประปานครหลวงก็มีการจัดทำกระบอกน้ำพลาสติกชนิดพกพา ประดับตราสัญลักษณ์ในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกจำนวน สามแสน ใบ
เพื่อมอบให้กับประชาชนที่มาร่วมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ถวายพระพรชัยมงคล
ณ จุดคัดกรองที่ตั้งไว้ หก จุดในบริเวณต่างๆ ก็คือใต้สะพานพระปิ่นเกล้า
พระแม่ธรณีบีบมวยผม ท่าช้าง สะพานโรงสี สะพานมอญ และสะพานเจริญรัตน์ค่ะ
คุณผู้ชมจะเห็นว่ามีประสงค์นิกรที่มารอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทนะครับ ก็จะมีกระบอกน้ำที่มีฝาเป็นสีฟ้านะครับ
อยู่ทุกคนด้วยความที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีความตั้งพระราชฤทัย
ดังที่ได้บอกว่าประชาชนทุกคนคือแขกของพระราชา ดังนั้นทุกคนที่เข้ามาวันนี้นะครับ
ก็จะได้รับสิ่งของต่างๆ น้ำก็ช่วยประทังความกระหายไปได้นะครับ
รวมไปถึงเข็มกลัดที่ระลึกที่จะสามารถนำกลับไปบ้านเก็บเอาไว้เป็นอีกหนึ่งครั้งในประวัติศาสตร์
ในชีวิตที่ได้เข้าร่วมพระราชพิธีที่ยิ่งใหญ่แบบนี้นะครับ และอย่างที่คุณกฤษดาได้บอกไปนะคะว่า
พระองค์ท่านนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมห่วงใยพี่น้องประชาชนค่ะ
มีพระราโชบายให้ดูแลประชาชนอย่างดี เสมือนเป็นแขกของพระองค์นะคะ
ดังนั้นจึงมีการตั้งโรงครัวพระราชทานค่ะ ซึ่งเป็นการตั้งมาตั้งแต่วันที่ สี่
พฤษภาคมที่ผ่านมาแล้วนะคะ แล้วก็มีการตั้งอยู่บริเวณโดยรอบจุดต่างๆของท้องสนามหลวงด้วย
และในวันนี้เองทางสำนักปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีได้รับมอบหมายให้จัดอาหารพระราชทานจำนวน แปดหมื่น ชุด
แจกจ่ายให้กับประชาชนในบริเวณที่มาเฝ้ารอรับเสด็จ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จด้วยนะคะ
ซึ่งนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณต่อประสบนิกรอย่างหาที่สุดไม่ได้ และที่เห็นอยู่นี้นะคะ
ก็คือกระบอกน้ำที่การประปานครหลวงจัดทำแล้วก็มีการประดับตราสัญลักษณ์เอาไว้บนกระบอกน้ำด้วยนะคะ
วันนี้ก็มีการแจกจ่ายให้แก่ประชาชนจำนวนทั้งหมด สามแสน ใบด้วยกันนะครับ ค่ะ
ให้ประชาชนที่มาทุกคนนั้นดับความกระหายแล้วก็สามารถที่จะเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกันได้
แบบเต็มกำลังความสามารถ แล้วก็มาด้วยจิตใจที่ ทุกคนอยากจะมาเฝ้าชื่นชมพระบารมี
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการพระราชพิธีมหามงคลแบบนี้นะครับ ค่ะ
นอกจากนี้เองนะคะทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ก็ได้มีการเตรียมกล้าไม้มงคล และไม้มีค่าของแผ่นดินนานาพันธุ์
รวมทั้งต้นรวงผึ้ง ต้นไม้ประจำรัชกาล มาแจกจ่ายให้กับประชาชน
เพื่อที่จะร่วมกันทำความดีถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ด้วยการปลูกต้นไม้เพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับประเทศไทยตามแนวพระราชดำริของพระองค์ด้วยนะคะ
และจะสังเกตจากภาพนะคะว่าถึงแม้ว่าสภาพอากาศค่อนข้างที่จะร้อน
แต่ว่าประชาชนนะคะก็มีรอยยิ้มเจืออยู่บนใบหน้า
ทุกคนมีความสุขจริงๆค่ะ ถ้าคุณผู้ชมสังเกตเห็นด้านขวาของจอภาพขณะนี้นะครับ
จะเห็นจอ แอล อี ดี ที่มีการติดตั้งเอาไว้ตลอดรายทางถนนสนามชัย
ไปจนถึงสนามหลวงนะครับ ซึ่งจอ แอล อี ดี แบบนี้ไม่ได้มีการติดตั้งเฉพาะที่นี่ที่เดียวนะครับ
เพราะว่าวันนี้แล้ว นอกจากประสบนิกรที่เดินทางมาที่มณฑลพิธีพระที่นั่งสุทไธสวรรค์ปราสาทแล้ว
โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยยังมีการถ่ายทอดสัญญาณภาพ
ไปยังจังหวัดทุกจังหวัดทั่วประเทศ รวมไปถึงสถานทูตไทยในต่างประเทศทั่วโลก
หรือสถานที่ที่แต่ละจังหวัดนั้นกำหนดครับ เพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดี
และร่วมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณโดยพร้อมเพรียงกันทั่วประเทศ
และสำหรับสถานเอกอัครราชทูต คณะผู้แทนถาวรไทย สถานกงสุล

ค้าและเศรษฐกิจไทยจำนวน เก้าสิบแปด แห่ง
ได้มีการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
นำเสนอพระราชประวัติพระราชกรณียกิจ สืบสานรักษาต่อยอด
และการพระราชพิธีบรมราชาภิเษก พุทธศักราช สองพันห้า
เพื่อให้คนไทยที่อาศัยอยู่ในต่างประเทศ ได้ร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดีอย่างพร้อมเพรียงกันทั่วโลกด้วยนะครับ
และในเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาในประเทศไทยนะคะ
สถานเอกอัครราชทูต คณะผู้แทนถาวรไทย สถานกงสุลใหญ่ และสำนักงานการค้าและเศรษฐกิจไทย
ที่มีคนไทยอาศัยอยู่กว่า หนึ่งล้านหกแสนคน จะได้จัดพิธีถวายพระพรชัยมงคลไปพร้อมกับประสบนิกรในประเทศไทยค่ะ
โดยเมืองที่มีเวลาใกล้เคียงกับประเทศไทยจำนวน แปดสิบสอง เมือง
จะมีการถ่ายทอดสัญญาณจากโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย
ให้ชาวไทยที่อาศัยอยู่ในต่างแดนได้ร่วมถวายพระพรชัยมงคลอย่างพร้อมเพรียงกันด้วยนะคะ
อย่างเช่น สถานเอกอัครราชทูต ณ กรุงเวียนนา สาธารณรัฐออสเตรีย
จัดกิจกรรมในเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาท้องถิ่น ที่ทำเนียบเอกอัครราชทูตณกรุงเวียนนา
สถานเอกอัครราชทูตณกรุงมานามา ราชอาณาจักรปาเรล ก็มีการ
จัดกิจกรรมในเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาท้องถิ่น ณ ที่ทำการสถานเอกอัครราชทูต ณ กรุงมานามา
สถานเอกอัครราชทูตณกรุงเฮลซิงกิ สาธารณรัฐฟินแลนด์
ก็จัดกิจกรรมในเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาท้องถิ่นที่ Misting Park Campus ในกรุงเฮลซิงกิเป็นต้นค่ะ
และหมายกำหนดการต่อจากนี้นะครับหลังจากเสด็จออกสีหบัญชรแล้ว
ในช่วงเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระบรมราชวโรกาส
ให้คณะทูตานุทูตกงสุลต่างประเทศในประเทศไทย ได้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท
ถวายพระพรชัยมงคล ณ ท้องพระโรงกลางพระที่นั่งจักรีมหาปราสาท
ซึ่งโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย
จะได้ดำเนินการถ่ายทอดสัญญาณให้คุณผู้ชมได้รับชมกันอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวันนะครับ
หลังจากนั้นครับในช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกา
ขอเชิญท่านผู้ชมนะครับรับชมการแสดงอากาศยานไร้คนขับหรือโดรน
โดยสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับ
โดยจะจัดแสดงที่บริเวณท้องสนามหลวงครับ
และหลังจากนั้นประชาชนที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จยังสามารถรับชมการแสดงเทิดพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ที่จะจัดขึ้นบริเวณท้องสนามหลวงด้านทิศเหนือนะครับ
โดยในเวลา ยี่สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา
ชมการบรรเลงเพลงพระราชนิพนธ์ของวงโยธวาทิต
วิทยาลัยเทคโนโลยีตั้งตรงจิตพาณิชยการ
สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษากระทรวงศึกษาธิการ
เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาที
การแสดงปู่เจ้าเรียกไก่ของชมรมนาฏรักษ์
เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาที
มีการแสดงสี่ภาคจากชมรมนาฏรักษ์
และเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาที
เป็นการแสดงรำชุมนุมฉุยฉาย จากคณะโรจจรัสฤทธิ์กรมประชาสัมพันธ์ครับ
และต่อเนื่องกัน ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีถึง ยี่สิบสามนาฬิกาสิบนาที
จะเป็นการแสดงวงดนตรีลูกทุ่ง จากโรงเรียนมัธยมประชานิเวศ สังกัดสำนักการศึกษากรุงเทพมหานคร
หลังจากนั้นในช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบแปด พฤษภาคม
ก็จะได้มีการจัดมหรสพสมโภชต่อไป ซึ่งคุณจิรนันท์จะเรียนให้คุณผู้ชมได้รับทราบนะครับ
สำหรับกิจกรรมนะคะที่จะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพัน
รัฐบาลได้มีการมอบหมายให้กระทรวงวัฒนธรรมจัดมหรสพสมโภช
เนื่องในโอกาสมหามงคล พระราชพิธีบรมราชาภิเษก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทั่วประเทศรวม เจ็ด วัน
ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
โดยในส่วนกลางจะจัดเวทีที่ท้องสนามหลวงฝั่งทิศใต้
โดยในพิธีเปิดนะคะจะมีวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้เวลา สิบแปดนาฬิกา
ก็จะมีขบวนอัญเชิญเครื่องราชสักการะจากสี่ภูมิภาค
ซึ่งเป็นการแสดงที่ยิ่งใหญ่ แสดงถึงพระมหากรุณาธิคุณที่แผ่ไพศาล
และพสกนิกรทุกหมู่เหล่าจากทั่วประเทศ มาร่วมถวายสักการะ
และร่วมเฉลิมฉลองอย่างพร้อมเพรียง รวมรวมไปถึงเรื่องของการรำ
ถวายพระพร มหกรรมกลอง มหกรรมกลองมิ่งมงคลนะคะ การแสดงพื้นบ้านสี่ภาคเฉลิมพระเกียรติ
วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมค่ะ จะได้รับชมการแสดงของวงโยธวาทิต โรงเรียนวัดสุทธิวราราม กระตั้วแทงเสือ โขนสด และมหาดุริยางค์สากลรวมใจพัก
วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม ชมการแสดงวงโยธวาทิต วิทยาลัยนาฏศิลป์ นครราชสีมา การแสดงละครในอีเหนา และมหาดุริยางค์ไทยแห่งรัตนโกสินทร์
วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนะคะ ชมการแสดงวงโยธวาทิต วิทยาลัยนาฏศิลป์นครราชสีมา นาฏศิลป์และดนตรีกลุ่มชาติพันธุ์ ได้แก่รำมอญประทุมธานี รำมอญสังขลากาญจนบุรี ลาวโซ่งเพชรบุรี กะเหรี่ยงโปราชบุรี และมหกรรมลูกทุ่งไทย เทิดไทยองค์ราชา มหาวชิราลงกรณ์ค่ะ ขณะเดียวกันในวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมนะคะ ชมการแสดง
มาชิ่งแบนด์โรงเรียนวชิราวุธวิทยาลัย หุ่นละครเล็ก และละครเพลงในสวนฝัน ผสานใจพักถวายองค์ราชัน ซึ่งก็นำแสดงโดยนักแสดงที่มีชื่อเสียงค่ะ
อย่างเช่นคุณเบลล่ารานีนะคะ คุณโป๊ปธนวัฒน์และมีคุณเบิร์ดธงชัยแมคอินไตย์ร่วมร้องเพลงประกอบละครด้วยค่ะ
วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม ชมการแสดงมาร์ชิ่งแบนด์จากโรงเรียนวชิราวุธวิทยาลัย การแสดงโขนจากโรงเรียนสาธิตมสวประสานมิตร มูลนิธิคึกฤทธิ์
และมหกรรมการแสดงนานาชาติเฉลิมพระเกียรติ จากประเทศสมาชิกอาเซียน และจีน ญี่ปุ่น อินเดีย และเกาหลีนะครับ
และในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมชมการแสดงวงโยธวาทิต โรงเรียนวัดราชบพิตร
มหกรรมเพลงพื้นบ้านได้แก่ลำตัดเพลงฉ่อยอีแซวเพลงทรงเครื่องรำโคม
การละเล่นของหลวงและการแสดงโขน
โดยมีนักแสดงโขนกว่า หกร้อย ชีวิต มารวมอยู่ในชุดการแสดงนี้
ทั้งจากโขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ โขนกรมศิลปากร โขนศาลาเฉลิมกรุง
โขนสถาบันคึกฤทธิ์และโขนจากสถาบันการศึกษาต่างๆ ร่วมแสดงอย่างยิ่งใหญ่ครับ
และเพื่อเพิ่มบรรยากาศงานมหรสพสมโภชช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบสามนาฬิกาของทุกวันนะครับ
จะมีการแสดงแสงสีเสียง แสงแห่งพระมหากรุณาธิคุณ พร้อมม่านน้ำ ฉายภาพเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์
มีฉากหลังเป็นพระบรมมหาราชวัง ซึ่งจะจัดแสดงอย่างยิ่งใหญ่และสมพระเกียรติที่สุดครับ
และช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีของทุกวัน
จะมีการแสดงโรงหุ่นกระบอก ณ บริเวณสนามหลวงฝั่งตรงข้ามศาลฎีกา และศาลามุกภิรมย์จำลอง
บริเวณสนามหลวงฝั่งตรงข้ามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ก็จะมีการแสดงหุ่นสายเสมา หุ่นคลองบางหลวงนะครับ
มีคุณผู้ชมถามเข้ามาเป็นจำนวนมากนะครับว่าเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี
และอยากจะร่วมถวายพระพรชัยมงคล ในภาคส่วนของประชาชนบริษัทห้างร้านต่างๆ ก็ดี
หากจะมีการจัดตั้งโต๊ะหมู่บูชา เพื่อที่จะร่วมประดิษฐานพระบรมฉายาลักษณ์นั้นจะทำอย่างไรได้บ้างนะครับ
ขออนุญาตเรียนแจ้งคุณผู้ชมสำหรับแนวทางในการตั้งโต๊ะหมู่บูชา
สำหรับประดิษฐานพระบรมฉายาลักษณ์เพื่อร่วมเฉลิมฉลองในพิธีพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครับ
โดยรูปแบบที่หนึ่งก็คือการอัญเชิญพระบรมฉายาลักษณ์ประดิษฐานไว้บนโต๊ะหมู่ตัวกลางแถวบนสุด
จากนั้นสามารถนำพานธูปเทียนแพและกรวยดอกไม้สด
โดยวางพานพุ่มทองและธงชาติไว้ด้านขวา
ส่วนพานพุ่มเงินและธงตราสัญลักษณ์พระราชพิธีบรมราชาภิเษก
สามารถตั้งไว้ด้านซ้ายของพระบรมฉายาลักษณ์
อีกรูปแบบหนึ่งนะครับจะคล้ายคลึงกับรูปแบบแรกครับ
แต่รูปแบบที่สองนี้จะเป็นการอัญเชิญตราสัญลักษณ์พระราชพิธีบรมราชา
และนี่คือภาพของประสบนิกรนะครับที่ผ่านจุดคัดกรองข
พระเจ้าอยู่หัวนะครับ ซึ่งอย่างที่เรียนคุณผู้ชมไปในตอนต้นนะครับว่า
วันนี้การเสด็จออกสีหบัญชรนั้นจัดขึ้นที่พระที่นั่ง
สุไทยสวรรค์ประสาท คุณผู้ชมหลายท่านอาจจะมีโอกาส
ได้มาที่บริเวณพระบรมมหาราชวัง
หลายท่านอาจจะไม่เคยมาที่บริเวณนี้

พระที่นั่งสุทไธสวรรย์ปราสาทเนี่ยตั้งอยู่ตรงไหนนะครับ

ด้านซ้ายมือเป็นศาลาว่าการกลาโหม หรือว่ากระทรวงกลาโหม

หลังจากนั้นด้านซ้ายมือก็จะเป็นทำเนียบองคมนตรี
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ทางด้านซ้ายมือเนี่ยนะครับ
ถ้าเลยจากจุดนี้ไปนะครับก็จะเป็นสวนสราญรม
ก่อนหน้าที่จะถึงก็จะเป็นพระราชวังสรานรมต่อเนื่องกันแบบนี้
บริเวณนี้ก็ถือว่าเป็นบริเวณที่มีความสำคัญ
แต่ว่าเราอาจจะไม่ค่อยคุ้นชินกันนะครับ
เพราะว่าพระที่นั่งสุทไธสวรรค์ปราสาทนั้น
จะเป็นสถานที่เสด็จออกสีหบัญชร
ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร
มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร

ในสมัยที่ทรงรับการบรมราชาภิเษก
ก็เสด็จออกสีหบัญชรแห่งนี้
ให้พสกนิกรได้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท
ชื่นชมพระบารมีและร่วมถวายพระพรชัยมงคล
วันนี้ภาพกลับมาปรากฏอีกครั้งนะครับ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นครั้งประวัติศาสตร์
ที่หัวใจประสบนิกรทุกคน รอเฝ้าชื่นชม

ที่ขบวนพยุหยาตรานั้นเคลื่อนขบวนผ่านนะครับ
แต่ว่าวันนี้ครับ ในฐานะประชาชน ในฐานะแขกของพระราชา
เรามาเพื่อแซ่ซ้องสรรเสริญทรงพระเจริญ ขอให้มีพระชนมายุยิ่งยืนนาน
ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญเรามาร่วมกัน
โดยจะมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
เป็นตัวแทนของพี่น้องประสบนิกรประชาชนชาวไทย
ไม่เฉพาะทั่วประเทศนะครับ แต่เชื่อเหลือเกินว่า
พสกนิกรชาวไทยทั่วโลก ที่จะได้ร่วมกันถวายพระพรชัยมงคล
ในโอกาสมหามงคลขณะนี้นะครับ ซึ่ง ถึงแม้ว่าวันนี้ตามพยากรณ์อากาศ
จะเป็นอากาศที่ค่อนข้างจะร้อนเนี่ยนะครับ แล้วก็อาจจะมีโอกาสเกิดฝนตกได้ในช่วงเย็น
แต่ว่าเชื่อเหลือเกินว่าพี่น้องประชาชนที่วันนี้หัวใจไปอยู่ที่
บริเวณมณฑลพิธีพระที่นั่งสุทัยสวรรค์ปราสาทไม่มีความย่อท้อครับ
ทุกคนไปด้วยจิตใจที่มุ่งมั่นเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน
นี่คือประชาชนที่อยู่ภายใต้พระบรมโพธิสมภาร สถาบันพระมหากษัตริย์
ซึ่งถือว่าเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทั้งประเทศก็ว่าได้นะครับ
คุณผู้ชมคะสำหรับภาพบรรยากาศที่เห็นอยู่ในขณะนี้นะคะ
ก็จะเห็นได้ว่าพี่น้องประชาชนนั้นมีรอยยิ้มมีความสุขนะคะ
รวมถึงเมื่อสักครู่นี้ที่เราได้นำเรียนคุณผู้ชมนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของ
ไม่ว่าจะเป็นกระบอกน้ำตราสัญลักษณ์นะคะ หรือแม้แต่ต้นไม้อย่างเช่นต้นรวงผึ้ง
ซึ่งเป็นต้นไม้ประจำรัชกาล จะเห็นได้ว่าในขณะนี้เองนะคะ
ตามพื้นที่จังหวัดต่างๆ มีการนำต้นรวงผึ้งไปปลูกตามถนนสายต่างๆ
เพื่อที่จะให้ถนนในเส้นทางของจังหวัดนั้นๆเป็นต้นไม้ที่ มีจำนวนเพิ่มมากขึ้น
รวมถึงเป็นการปลูกตามแนวพระราชดำริที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
อยากจะให้ประเทศไทยของเรามีพื้นที่สีเขียวเพิ่มเติมมากขึ้นนะคะ
สำหรับต้นรวงผึ้งนั้นเป็นต้นไม้ที่มีชื่อเรียกหลากหลายชื่อตามแต่ละท้องถิ่นค่ะ
บางที่ก็เรียกว่าต้นรวงผึ้ง บางที่เรียกว่าต้นสายน้ำผึ้ง หรือบางที่ก็เรียกต้นน้ำผึ้งนะคะ
เป็นชื่อท้องถิ่นในภาคกลางภาคเหนือ ส่วนสำหรับชาวอีสานในแถบจังหวัดนครพนมและสกลนคร
จะเรียกต้นรวงผึ้งว่าต้นกระสินค่ะ ซึ่งลักษณะของต้นรวงผึ้งนะคะ
ด้วยเหตุเรียกว่ารวงผึ้งนั้น เป็นเพราะว่าเวลาที่ต้นไม้ชนิดนี้ออกดอกนะคะ
ก็จะมีดอกลักษณะสีเหลืองค่ะ แล้วก็จะเรียกหมู่มวลผึ้งมาตอมที่ดอกเนี่ยนะคะ
ชาวบ้านก็เลยเรียกตามลักษณะของตัวผึ้งที่มาตอมดอกรวงผึ้งว่าเป็นต้นรวงผึ้งนั่นเอง
และในขณะนี้ เจ็ดสิบหก จังหวัดทั่วประเทศไทยมีการกระจายต้นรวงผึ้งนะคะ
ไปให้กับประชาชนได้ร่วมกันปลูกด้วยค่ะ
ซึ่งถ้าหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่สนใจอยากจะร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการปลูกต้นรวงผึ้ง
ต้นไม้ประจำรัชกาลเอาไว้ในพื้นที่ของคุณผู้ชมนะคะ
สามารถขอรับพันธุ์กล้าไม้ ขอรับพันธุ์ต้นรวงผึ้งได้
ที่บริเวณที่ทำการสำนักงานป่าไม้ในพื้นที่ที่คุณอาศัยอยู่ค่ะ
แต่ละจังหวัดเมื่อได้รับมอบนะครับ ต้นรวงผึ้งไปแล้วก็จะไปคัดสรรหาสถานที่ที่จะไปปลูก
ซึ่งต้องถือว่าเป็นที่ที่เป็นมงคลนะครับ หลายจังหวัดเลือกไปปลูกที่หน้าศาลากลางจังหวัดนะครับ
รอให้ต้นรวงผึ้งนั้นเติบโตขึ้นมา แล้วก็แผ่กิ่งก้านสาขาได้เฝ้าชื่นชมนะครับ
ไปพร้อมๆกันกับประชาชนที่อยู่ในแต่ละจังหวัด หลังจากนี้เราก็จะได้เห็นภาพความสวยงาม
หนึ่งถนน หนึ่งจังหวัดนะครับ ที่จะมีถนนเฉลิมพระเกียรติขึ้นมา
จะมีความสวยสดงดงามเป็นระเบียบเรียบร้อย เพื่อให้ประชาชนในแต่ละจังหวัดได้ภาคภูมิใจนะครับ
และขณะนี้นะครับประชาชนยังคงเข้าไปในบริเวณมณฑลพิธีกันอย่างต่อเนื่อง
ต้องบอกคุณผู้ชมว่า พื้นที่นั้นแทบจะไม่เหลือแล้วเลยนะครับ เพราะว่าวันนี้
มีพี่น้องประชาชนที่หลั่งไหลไปที่ถนนสนามชัยนะครับ ด้านหน้าพระที่นั่งสุทไธสวรรค์ปราสาท
เป็นจำนวนมากครับ เจ้าหน้าที่ก็คอยอำนวยความสะดวกกันไม่ขาดสายนะครับ
มีทั้งโรงครัวพระราชทานที่แจกจ่ายข้าวกล่องอย่างที่เรียนคุณผู้ชมไป
ๆที่สามารถจะเข้าไปรับประทานอาหารกันได้ตลอดเวลา
มีกระบอกน้ำ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นกระบอกน้ำที่หลังจากนี้ก็หาไม่ได้แล้วนะครับ
กระบอกน้ำที่จัดทำพิเศษเฉพาะในโอกาสมหามงคลครั้งนี้และวันนี้เท่านั้น
แสนใบจากการประปานครหลวงที่แจกจ่ายไปให้พี่น้องประชาชน
ได้ดื่มน้ำดับกระหายกันในช่วงเวลาที่ไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทนะครับ

ถ้าเกิดคุณผู้ชมได้รับชมการถ่ายทอดสดเมื่อวานนี้นะครับ
เราจะเห็นป้ายบอกว่าแต่ละคนนั้นมาจาก อำเภอไหนจังหวัดไหน
ต้องบอกว่ามาจากทั่วประเทศมาด้วยจิตใจที่วันนี้
อยากจะมาเฝ้าชื่นชมพระบารมี อยากจะมารับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
พระมหากษัตริย์อย่างใกล้ชิด
ถึงแม้ว่าอาจจะรับชมทางโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยอยู่ที่บ้านก็ได้
แต่ว่าการได้มารับชมในบรรยากาศจริงๆ
ได้เฝ้าชื่นชมพระบารมีจากพระองค์จริงนั้น

เป็นโอกาสหนึ่งที่ในครั้งหนึ่งในชีวิตก็

แล้วก็ เป็นสิ่งที่หาไม่ได้อีกแล้วนะครับ ค่ะ
และสำหรับประชาชนที่มาร่วมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทนะคะ

กลุ่มประชาชนที่ร่วมในโครงการจิตอาสา

ซึ่งบุคคลที่อยู่ใน
โครงการเราทำความดีด้วยหัวใจนี้นะคะ
ก็จะได้รับพระราชทานทั้ง
หมวกแก๊ปนะคะ แล้วก็ผ้าพันคอ
เป็นสิ่งที่เราสามารถสังเกตได้ค่ะว่า
เป็นกลุ่มบุคคลที่อยู่ในโครงการนี้นะคะ

ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม

เพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนนั้น
รู้รักสามัคคีค่ะ แล้วก็
รวมตัวกันในการที่จะทำประโยชน์เพื่อสังคมนะคะ
อย่างน้อยๆเริ่มต้นจากการทำประโยชน์ในสังคม
ในชุมชนที่แต่ละท่านได้อยู่อาศัย

โครงการเราทำความดีด้วยหัวใจ
ได้ไปทำกิจกรรมเพื่อสังคมตามชุมชนต่างๆ
ไม่ว่าจะเป็นการดูแลเรื่องของน้ำ
เรื่องของคลองเก็บขยะนะคะ
หรือว่าผักตบชวา ตัดแต่งกิ่งไม้
ทำให้ชุมชนนั้นน่าอยู่มากขึ้น
จากโครงการเล็กๆที่เริ่มต้นในพื้นที่ของ
กรุงเทพมหานครมีการขยายออกไปตามจังหวัดต่างๆ
ซึ่งตอนนี้ เจ็ดสิบหก จังหวัดทั่วประเทศ
ก็มีกลุ่มบุคคลที่อยู่ในโครงการจิตอาสา
เราทำความดีด้วยหัวใจจำนวนมากค่ะ
และแต่ละท่านที่ได้เข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของโครงการนี้นะคะ
ล้วนแล้วแต่ภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่
ในการที่จะทำให้ชุมชนของเขาดีมีความสุข

เ

สวัสดีครับทุกคน

ขอบคุณทุกคน
ขอบคุณทุกคน
ขอบคุณทุกคน

ขอบคุณทุกคน
ขอบคุณทุกคน

ตรง

ขอบคุณทุกคน

ขอบคุณทุกคน
ขอบคุณทุกคน

ขอบคุณทุกคน

ขอเดชะฝ่าละอองธุลี

ข้าพระพุทธเจ้าพลเอกอนุพ
งษ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระ
ทรวงมหาดไทย ขอพระราชทานพระบรมราชโอ
โอกาส กราบบังคมทูลเบิกผู้แทนคณะ
คนต่างๆทางศาสนาและพาณิชย์เข้า
เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท
วายพระพรชัยมงคลโดยลำดับ
ดังนี้ จุฬาราชมนตรีและคณะ
กรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย
ธานหอการค้าไทยจีน ประธานหอการ
ค้าอินเดียไทย ประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประ
เทศไทย ประธานสมาคมธนาคาร
ไทย ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาท

ข้าพระพุทธเจ้า นายวีระ
โรจน์วัฒนรัตน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวง
ขอพระราชทาน

โดยนำผู้ผู้นำศาสนาและ
คณะ เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระ

ของคน โดยลำดับดังนี้ พระคาร์ดินัล
เพียงสังคมยุคหลังกับคณะโรมัน
ศาสตราจารย์ดอกเตอร์ทวีศักดิ์ มหา
ชวัฒน์ โรจน์อรรถนจักร นายสุพิศ นารุลา กับ
และความเป็นอยู่ นายนารินทร์ นารุมา กับ
นะ เลขเก้าอยู่ตรงนี้
ทหารยก
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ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
อ
ประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย

ประธานอย่างอื่นสเมติอาทิตย์

ศาสนาจารย์ด๊อตเตอร์ธรีสังมณัชวัฒน์โรธกับนักศึกษัตริย์
นายสุภิกษ์นารุปากับนักฐาน
บ
เวรบัติสุภิกษ์

เวรบัติสุภิกษ์
เวรบัติสุภิกษ์

เวรบัติสุภิกษ์
ขอเดชะ ฝ่าละออง

ปกกระหม่อม เนื่องในโอกาส
มหามงคลที่ใต้ฝารอง
ธุลีพระบาท เสด็จเถลิงถ

รีบรมราชวงศ์

ก ตามขัตติยราช
ประเพณี สมบูรณ์พร้อม

แล้ว ข้าพระพุทธ

มนตรี ในนามพระสงฆ์นิกร

ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้
นับแต่พระปฐมกษัตริย์แห่งพระมหาจักรีบรมราชวงศ์
ได้เสด็จขึ้นทรงครองสิริราชสมบัติ
สืบเนื่องมาจวบจนถึงรัชสมัยแห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทนั้น
ราชอาณาจักรไทย ได้ดำรงคงอยู่อย่างมีเอกราช
และมีความเจริญก้าวหน้า ทัดเ
นานาอารยประเทศ ด้วยพระปรีชาสามารถ และพระมหากรุณาธิคุณ
ปกเกล้าปกกระหม่อม อาณาประชาราษฎร์
ต่างพึ่งพิงอาศัยในพระราชอาณาจักร
อย่างร่มเย็นเป็นสุขท่วนทั่วกัน
ภายใต้พระบรมโพธิสมภารเสมอมา

ต่างประจักษ์แก่ใจดียิ่งว่า

ลังหนุนนำให้ภาครัฐ ภาคเอกชน และปวงประชาชนทุกหมู่เหล่า มีศรัทธา เชื่อมั่นที่จะร่วมกันบำรุงรักษาและพัฒนาบ้านเมือง ให้เจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองสืบไป ปวงข้าพระพุทธเจ้า
เหล่าข้าราชการพลเรือน ตำรวจ ทหาร ประชาชน จิตอาสา และพสกนิกรทุกหมู่เหล่า
จะถวายความจงรักภักดี ต่อใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท และพระมหาจักรีบรมราชวงศ์ไว้ด้วยชีวิต
โดยจะร่วมกันปฏิบัติหน้าที่ สนองพระราชปณิธาน ในการสืบสานรักษาและต่อยอด
ตามพระปฐมบรมราชโองการ อย่างเต็มกำลังความสามารถ
และจะสร้างความสงบสุข ความมีเสถียรภาพ เพื่อความเจริญรุ่งเรืองของประเทศชาติ
และความผาสุกของประชาชนสืบไป
ในมหามงคลสมัยพิเศษนี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย จึงขอพระราชทานถวายพระพรชัยมงคล
ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยอันประเสริฐ อานุภาพแห่งพระสยามเทวาธิราช
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลจักรวาล และพระบรมเดชานุภาพแห่งสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกพระองค์
โปรดอภิบาลรักษาใต้ฝ่ารองธุลีพระบาท ให้ทรงพระราชสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ทรงพระชนมายุยิ่งยืนนาน
ทรงพระเกษมสำราญ พระบารมีแผ่ไพศาล พร้อมด้วยพิพิธพรชัยอันไพศิษฐ์
พระเกียรติคุณวิบูลย์ขจรไกลไปทั่วทิศานุทิศ สถิตเสถียรในไอศูนย์สิริราชสมบัติ
เพื่อเป็นมิ่งขวัญปกเกล้าเหล่าพระสงฆ์นิกร ตราบจิรัติที่การเทินด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม

พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตรงหน้า ระวัง
วันทยาพุทธ
Up!
วัฒนิยาพุทธ
วัฒนิยาพุทธ
วัฒนิยาพุทธ
วัฒนิยาพุทธ
วัฒนิยาพุทธ
วัฒนิยาพุทธ

วัฒนิยาพุทธ

วัฒนิยาพุทธ

วัฒนิยาพุทธ
วัฒนิยาพุทธ
วัฒนิยาพุทธ
วัฒนิยาพุทธ
กองทหารเกียรติยศ เรียบ อาวุธ
ข้าพเจ้าและพระราชินีรู้สึกยินดีและปลื้มใจมาก
ที่ได้เห็นประชาชนทั้งหลายมีไมตรีจิตพร้อมเพรียงกันมา
ร่วมแสดงความปรารถนาดี ในวาระ บรมราชาภิเษก
ของข้าพเจ้าครั้งนี้ ความพร้อมเพรียงของท่านทั้งหลาย
ผู้มาประชุมพร้อมกันณที่นี้ เพื่ออวยชัยให้พรแก่ข้าพเจ้า
ด้วยน้ำใจไมตรีและความปรารถนาดีอย่างจริงใจนั้น
เป็นที่จับตาจับใจ และทำให้ข้าพเจ้า อิ่มใจ
อย่างยิ่ง
ขอให้ความพร้อมเพรียงของท่านทั้งหลาย ในการแสดง
ไมตรีจิตแต่ข้าพเจ้าครั้งนี้ จงเป็นนิมิตหมายอันดี
ที่ทุกคน ทุกฝ่ายจะพร้อมกันบำเพ็ญกรณียกิจ
เพื่อความเจริญรุ่งเรืองของประเทศชาติของเราต่อไป
ขอขอบใจในคำอำนวยพร
ซึ่งนายกรัฐมนตรีได้กล่าวในนามของทุกคน
และขอสนองพรให้ทุกท่านมีความผาสุกสวัสดี
พร้อมทั้งความสำเร็จ ในสิ่งอันพึงปรารถนาจงทั่วกัน
ขอบันดาล ว่าจะส
ดีปะ
สาม สาม ว
เราอย่าเรียกเรา
จะพอไว้ใจ
ดีปะ
พระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจร
ทรงพระเจริญ กองทหารเกียรติยศ
กองทหารเกียรติยศ
วายความเคารพพระบาทสมเด็จ
พระเจ้าอยู่หัว ตรงหน้า ระวัง

โดยทุกมหาชาติ
สม สิริ ทั้งสี่
Đúng rồi.

Up! Up! Up!

ตรงหน้า

อัศวินธรรมชาติ

อัศวินธรรมชาติ

อัศวินธรรมชาติ
อัศวินธรรมชาติ
อัศวินธรรมชาติ
ยาไป

วันทยา
ยก
ยกอก
ย
รถหก
Nope.
อัศวินธรรมชาติ
อัศวินธรรมชาติ
อัศวินธรรมชาติ
อัศวินธรรมชาติ
อัศวินธรรมชาติ
อัศวินธรรมชาติ

อัศวินธรรมชาติ

อัศวินธรรมชาติ
อัศวินธรรมชาติ
อัศวินธรรมชาติ
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน

สมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี

เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา
และสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ
มหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมาร
เสด็จออกสีหบัญชรพระที่นั่งสุทไธสวรรค์ปราสาท
เพื่อให้ประชาชนได้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท

แน่นอนนะครับว่าสร้างความปลาบปลื้มปิติ
สโมสรให้แก่ประสบนิกรชาวไทย ที่วันนี้ไม่เพียงทั่วประเทศ
แต่ว่าพี่น้องชาวไทยที่อยู่ทั่วทั้งโลก
ได้ร่วมกันแซ่ซ้องสรรเสริญทรงพระเจริญ
ขอให้มีพระชนมพรรษา เจริญพระชนมายุยิ่งยืนนานทุกพระองค์

คุณผู้ชมจะได้รับชมการถ่ายทอดสดในโอกาสเสด็จออกให้
คณะทูตานุทูตและกงสุลต่างประเทศประจำประเทศไทย
และผู้แทนองค์การระหว่างประเทศในประเทศไทย
เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระพรชัยมงคล
ณ ท้องพระโรงกลางพระที่นั่งจักรีมหาปราสาท
แต่ว่าในช่วงนี้โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย
ขอเชิญคุณผู้ชมนะคะ รับชมสารคดีเฉลิมพระเกียรติ
เนื่องในการพระราชพิธีบรมราชาภิเษก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ